ก็ข่าวเกี่ยวกับนักคอมเนี่ยคุณผู้ชม
แม้ว่านักคอมจะจากไปถึงสองเดือนแล้วนะคะ
แต่กรณีดราม่าที่ผัวพันไปต่อว่าพี่บอลเชิญยิ้ม

ใช่นะคะบอกว่าพี่บอลเนี่ยเป็นต้นเหตุนะคะ
ที่ทำให้นักคอมติดเชื้อจนเสียชีวิตเนี่ย
มันก็ยังมีพูดถึงกันมานะคะ

คือเรื่องนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งนะคะ

ถึงข่าวลือที่บอกว่าพี่บอลเนี่ยไปเที่ยวเรา

ใครมีภาพหลักฐานให้เอามาแฉได้เลย

ส่วนตัวเชื่อนะคะว่า
ฝั่งคุณไอซ์เนี่ยอาจจะมีอะไรในใจก็ได้

อาจจะปล่อยให้เวลาพัดผ่านเรื่องทั้งหมดไปค่ะ

บอลมันรักพี่ค่อมมาก
รักมากกว่าที่มันรักลุงลงอีก
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก

สู้ต่อไปไอ้น้องรักโอ้ นะคะซึ่งในคอมเมนต์ในคอมเมนต์ก็เห็นพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยเข้ามาขอบคุณด้วยนะ คะรวมไปถึงคอมเมนต์จากพี่ๆนักตลกและก็แฟนคลับที่ให้กำลังใจพี่บอลมากมายค่ะ ค่ะ อืม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะวีดีโอคอลสอบถามพี่รงทันทีค่ะ
ซึ่งตอนแรกพี่ลงก็บอกว่าคือใจจริงเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ตัวลุงเองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรตื้นลึกหนาบางหรอกนะ
แต่ลุงลงรักทั้งคู่นะคะรักทั้งคุณไอซ์นะคะรักทั้งคุณบอลด้วย
แล้วก็เชื่อสุดหัวใจว่าตัวของพี่บอลเองเนี่ยรักนาคอมไม่น้อยกว่าคนไหนในครอบครัวเขาเลยแหละ
แล้วก็เชื่อว่าเวลาอาจจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นค่ะ ไปฟังเสียงลุงลงกันหน่อยค่ะ เรารักทั้งสองฝั่งเลย เราห่วงทั้งไอ ค่ะ
เป็นห่วงทั้งไอ้บอลมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด ไม่มีให้เกิดขึ้นมา ถ้าไอซ์ติดค้างอะไรในใจก็อยากให้ไอซ์อะ เย็นลง เพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันร้ายแรงสำหรับไอซ์มาก จ้ะ
ลุงเข้าใจอาเข้าใจสักพักให้ระยะเวลามันผ่านไป
บอลมันรักค่อมมาก

ส่วนตัวแล้วก็คือจริงก็ถาม
ซึ่งนะคะก็อย่างที่ลุงรงบอกไปอาจจะปล่อยให้เรื่องราวเวลาอาจจะช่วยได้นะคะ
หรือว่าจริงแล้วอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้

นั่นแหละค่ะท้ายที่สุดก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวทุกครอบครัวด้วยโดยเฉพาะคุณไอซ์ด้วยนะคะ